เคยเห็นไหมงูขวางถนนแล้วแล้วแมวเฝ้าอยู่อย่างเงี้ย
เอาไปดูซิว่าจะจับงูหรือจะจับแมวออกก่อนดี
คุณผู้ชมครับนี่งูทางมะพร้าวเอาบอกไว้ก่อน
เป็นงูไม่มีพิษก็จริงแต่มันฉกมันกัดเอานะ เออ
แมวสีขาวตัวนี้รับบทเป็นหน้าที่คือฮีโร่

งูมันนอนขวางถนนอยู่ที่บริเวณถนนศรีน้ำซึม
ตรงข้ามกับตลาดพัฒนาตะบนอุทัยใหม่อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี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
มือปราบงูมาเป็นเจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลนิธิกู้ภัยอุทัยธานี
มาเลยครับพี่แกชื่อจริงชื่อว่านายสุพลักษณ์
หรือว่าเขาเรียกกันหมอบีหมอบีดูดูมันยงโย่ยงโย่ยังกระติดสปริง
นี่คือท่าทางการโจมตีของงูทางมะพร้าวนะครับ

ฉกฉกกระปกอันนี้ฉกเข้าปก

เฮ้ย แล้วทำไมเขาจับหางมันอย่างนั้น ดูสิ อุ้ยคือ จุ่มแกง ตายไป

คนที่เขามีความชำนาญมีความรู้เรื่องนี้

แกจะทำให้มันรู้สึกเหมือนสู้ไม่ได้
แล้วถ้างูทางมะพร้าวมันสู้ไม่ได้มันทำไง

ใช่น้องใบตองเนี่ยตอนนี้มันสู้อยู่เพราะมันยังมีแรง
แต่พอมันเริ่มรู้ตัวว่ามันสู้ไม่ได้

ไอ้ตอนที่มันแกล้งตายนั่นแหละเขาจะเริ่มทำการจับมัน
โหแกล้งตายแล้วนี่ไงนี่เห็นไหม

มือลูบตีตีลูบตีตี นอนซะเอ้ยลูกเอ้ยนอนนอนนอน แกล้งตายแล้วอะ
เดี๋ยวจะได้จับไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติดี

วิธีการเขาเป็นอย่างนี้แต่ผมไม่ได้แนะนำว่าใครต้องทำอย่างนี้นะ
ไม่ใช่คุณไปเจองูทางมะพร้าวคุณชนะแนะนำบอกว่าทำให้มันแกล้งตาย
ก็ไปตีตีบ้าแล้วมันได้ฉกเข้าลูกตา
เห็นไหมนี่คือพฤติกรรมของมันเป็นอย่างนี้
อันนี้ต้องให้ถ้วยรางวัลนักแสดงนำยอดเยี่ยมเลยนะ

โอ้โหออสแก้ต้องลงแล้ว

ถ้าเจองูก็แจ้งกู้ภัยเขาจะได้จัดการอย่างนี้ครับ